เอาล่ะคุณผู้ชมเราไปตลอดดูเรื่องราวดีอีกเรื่องราวหนึ่งดีกว่านะคะ
เป็นเรื่องราวความสามารถของคุณยายคนหนึ่งค่ะอายุเจ็ดสิบปีแล้วอะค่ะ
แต่ว่าความสามารถในการไถปัตเตอร์เลียนเนี่ยนะคะโอ้โหเชี่ยวชาญมากเลย
ไปดูกันดีกว่าว่าเชี่ยวชาญเก่งกาจขนาดไหนค่ะ นี่เลยบุกไปที่บ้านของนางอุไรการบรรจงนะคะ
เป็นชาวโคราชค่ะยึดอาชีพตัดผมชายมานานกว่าห้าสิบปีแล้ว
และนี่แหละค่ะก็คือขอเรียกคุณยายอุไรแล้วกันนะคะ
กำลังตัดผมให้กับลูกค้าอยู่ภายในร้านร้านก็เป็นสไตล์แบบบ้านบ้าน
นะกันเองกันเองแบบนี้ค่ะมุงด้วยหลังคาสังกษี
สภาพเปิดโล่งมีความคลาสสิกและวินเทจอยู่ในตัว
แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะคุณชนะลูกค้าของคุณยายอุไรก็ยังมีเด็กนักเรียนด้วย
นั่งรอคิวตัดผมอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ และคุณยาย ครับ
ก็มีลูกค้าประจำทั้งผู้ชายผู้หญิงตลอดต่อเนื่องมากว่าห้าสิบปีนี่แหละ
เลยทำให้มีรายได้จากการตัดผมเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะวันหนึ่ง สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยนะคุณ
บวกลบคูณหารแล้วเดือนหนึ่งได้เงินเดือนไม่น้อยเป็นหมื่นอะหมื่นกว่าเลยนะคะ
และราคาสำหรับการตัดผมผู้ชายก็คือหัวละห้าสิบบาท

แล้วเนี่ยราคามันเป็นร้อยแล้วนะส่วนผู้หญิงค่ะราคาเริ่มต้น เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะคุณ
ตัดผู้ชายก็ได้ตัดผมผู้หญิงก็ได้ตัดผมเด็กก็ได้เก่งจริงเลยนะคะ
เราก็เลยอยากจะรู้ว่าแหมราคานี้เนี่ยคุณยายเนี่ยตัดได้ยังไงราคานี้อยู่ได้หรือเปล่า
คุณยายบอกว่าอยากจะช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน ตัดในราคาย่อมเยาว์ออกเป็นกันเอง
ก็เลยมีลูกค้าประจำมาแวะเวียนใช้บริการอยู่เสมอนะคะ
แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะรู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าคุณยายไปเรียนตัดผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำไมโอ้โหเชี่ยวชาญขนาดนี้คะคุณยายค่ะ
แล้วเรียนมีความรู้ตั้งแต่อายุ อายุสิบสี่
ปีเข้าตลาดไปเรียนที่ตลาด

ก็มีพอได้อยู่เป็นบางวันบางวันก็มากบางวันก็น้อยแล้วแต่
อืมแล้วอายุเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นอุปสรรคไหม
แรงทำมาหากินยากอันนี้มันอาชีพ
ค้าขายค้าขายบ่เป็นก็เลยเรียกวิชานี้
แล้วลูกค้าเขาติดใจอะไรยายบ้างอะ
ก็ยายก็ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปบ่เร่งบ่รีบ
ทำแบบสบายใครมาก็ตัดได้
แต่ได้ทุกทรงไหมครับ จะได้ทุกทรง
มีเทคนิคอะไรแปลกไหมการตัดผม?
มีดูอย่างในโทรทัศน์

เห็นข้างหน้าข้างหลังก็มาทำตามเขา
นี่เป็นนักเรียนรู้โดยแท้จริง
คือนอกจากไปร่ำเรียนมาตั้งแต่อายุสิบสี่แล้วเนี่ย

เป็นการฝึกทักษะเพิ่มเติมด้วย

มีลูกค้าแวะเวียนกันมาไม่ขาดสาย
เพราะลูกค้าบอกว่าถูกใจในความสามารถของคุณยายที่สามารถตัดได้ทุกทรงอะจะเอารองทรง
ว่าตัดดีกว่าร้านอื่นด้วย

ไม่แพงไงมันถูกอกถูกใจ
คุณยายเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้ว
แต่ก็ยังสามารถทำงานได้อยู่
คุณยายบอกว่าจะทำอาชีพนี้ต่อไปเรื่อยจนกว่า
สายตาจะมองไม่เห็นเอาให้ถึงที่สุด
หรือว่าทำจนกว่าไม่มีแรงจะทำได้

ทำให้คนอย่างเราที่กำลังเป็นวัยรุ่นอยู่

สิบกว่า สิบกว่ากว่าไปปลายแบบนี้ค่ะวัยทีนนะคะ พูดเล่นนะ สิบกว่าเองเหรอ
คือมีกำลังใจเลยเห็นคุณยายอายุจะเจ็ดสิบแล้วอะ

เพราะฉะนั้นเราขอมอบเพลงนี้ให้กับคุณยายอุไรเลยค่ะ เสือแก่ยังแน่ยังมีไฟ หนุ่มๆชิดซ้ายยกมือให้ยอมแพ้ เรี่ยวแรงพลังเตะปี๊บดังชัวแฟ ลองได้ใกล้ชิดคนแก่ อบอุ่นแท้อย่าบอกใคร

เหมาะสมกับคุณยายเสือแก่ยังมีไฟ